คุณผู้ชมครับวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือวันนี้
ถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ทุกครั้งที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราชดรในถิ่นธุรกันดาล
หน่วยแพทย์พระราชทานออกไปตรวจสุขภาพแก่ราษฎรด้วยครับ
และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนต่างทุ่มเททำงานกันอย่างเต็มที่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวันทินีศรีเคนครับ
การใช้ชีวิตประจำวันของหลายคน
นอกจากเวลาของงานประจำแล้ว
ยังมีช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัว
แต่บุคลากรทางการแพทย์ของหน่วยแพทย์พระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้น
ได้เลือกที่จะนำช่วงเวลาส่วนหนึ่งของชีวิต
อุทิศตนเพื่อตรวจรักษาราษดร
ในถิ่นธุรกันดาลสนองพระราชปนิธาน
ท่านก็รับสั่งว่าท่านมีความห่วงใยเด็กนักเรียน
ซึ่งพบว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคฟันนะครับ
กับโรคพยาธินะครับ
ท่านท่านสนพระทัยในสองโรคนี้มาก
เพราะว่าท่านเห็นว่าถ้าเด็กเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของโรคฟัน

ก็จะมีผลต่อพัฒนาการของเด็กเนี่ยอย่างมาก
ถ้าเด็กฟันไม่ดีหรือมีพยาธิเนี่ย
ก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย
แล้วก็เด็กก็จะไม่สามารถเรียนได้อย่างดี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มีพระราชประสงค์พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในถิ่นธุรกันดาร
จึงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการต่างขึ้น
โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน
และโครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยของแม่และเด็ก
ในถิ่นธุรกันดาลเป็นต้น
ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เพื่อแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยทั้งนั้น
ครั้งแรกที่ไปก็เมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วนะคะ
ท้องถิ่นที่เรามาเนี่ยมีพยาธิอะไรบ้างนะคะ

แรกทีเดียวเนี่ยพระองค์ท่านสงสัย
ว่าทำไมเด็กของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
หรือเด็กในท้องถิ่นธุรกันดารเนี่ย
ถึงมีการเจริญเติบโตมีน้ำหนักตัวมีความ
สูงน้อยกว่าเด็กทั่วไปของประเทศ
พอดิฉันกลับบังคมทูลกลับทูลรายงานคราวนั้น
พระองค์ท่านถึงรับสั่งว่าฉันนึกแล้วว่าต้องมีพยาธิ
แต่การพัฒนาด้านสุขภาพเพียงอย่างเดียวคงไม่พออีกต่อไป
ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานขึ้น
เพื่อให้ราษฎรได้มีโอกาสเข้าถึงการบริการทางการแพทย์
และมีความรู้ด้านสุขภาพอนามัย
นับเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งและยิ่งไปกว่านั้น
บุคลากรทางการแพทย์จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด
ทุกคนก็พร้อมเสมอที่จะอุทิศตน
และเสียสละเวลามาเพื่อสนองพระราชประสงค์อย่างเต็มที่
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน